ไปดูที่เมืองคอนกันหน่อยค่ะคือชาวบ้านเนี่ยเขาก็เอาเบ็ดตกปลาไป
ไปตกปลาทีแรกก็คิดว่าเบ็ดมันดูแบบดึงขึ้นมายากอะ
เป็นปลาตัวใหญ่แน่ เลย ใช่แต่ทีแรกเขาคิดแบบนั้น หรือ เปล่า
พอดึงมาปั๊บไม่ใช่ปลาตัวใหญ่คุณผู้ชมเป็นศพค่ะ
ต้องบอกก่อนนะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนเลย
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเป็นคลองคลองริมคลองกายที่หมู่ห้า
ที่ตำบลสะแก้วจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านเนี่ยเขามาเอาเบ็ดมาแล้วก็มาตกเบ็ดเพื่อที่จะจับปลาที่ริมคลองนี่แหละ
ทีนี้จังหวะช่วงที่แบบเหมือนกับปลาติดเบ็ดพยายามดึงพยายามยื้ออยู่นั่นแหละ
ตอนนั้นคิดในใจโอ๊ยมื้อนี้ทำอาหารอร่อยแล้วได้ปลาตัวใหญ่กลับไปแกงกินที่บ้าน
พยายามลากขึ้นฝั่งแบบทุลักทุเลเลยค่ะ
ทีนี้พอจังหวะที่ลากขึ้นมาได้เนี่ยตกใจยิ่งกว่าเก่า
แทนที่จะเป็นปลาตัวใหญ่กลับเป็นศพของคนน่ะ
ทำยังไงดีก็เลยรีบแจ้งตำรวจสพท่าสารา
พอแจ้งตำรวจไปเสร็จเรียบร้อยแล้วตำรวจก็ต้องประสานกับแพทย์
แล้วก็กู้ภัยมาตรวจสอบพอมาถึงริมคลองนี้
ศพนี้คือศพของนายธนชัยแสงกระจ่างอายุสามสิบสามปี
คือจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งวันนะคะ
จากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยไม่มีบาดแผลจากการถูกทำร้าย
แต่ว่าตามร่างกายของศพเนี่ยดินโครนเปื้อนตามเสื้อผ้าตามลำตัวเต็มไปหมดเลย
ทีนี้ก็ไปสอบถามพ่อแม่ของนายธนชัยผู้ตาย
พ่อแม่ก็ให้การกับตำรวจบอกว่าลูกชายเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานานแล้ว

เพราะว่าเคยเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็ต้องไปหาหมอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
มีเอกสารอะไรเสร็จสับเกี่ยวกับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ทีนี้ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ลูกตัดสินใจกระโดดสะพาน
ในคลองนี้เพื่อฆ่าตัวตายหรือเปล่า
ญาติญาติเองรวมถึงพ่อแม่ก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็มอบศพให้กับทางครอบครัวและญาติเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ